มีอุบัติเหตุที่เด็กชายวัยสี่ขวบนะครับ ได้มากับรถยนต์คันหนึ่งแล้วรถเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าก่อนที่เด็กจะกระเด็นหลุดออกมาจากรถแล้วก็บาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิตคนขับรถนั้นอ้างว่าระหว่างที่ขับรถมาเด็กไปดึงพวงมาลัยนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่ว่าแม่ของเด็กยืนยันว่าเห

ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเจาะประเด็นจากรายงานครับ ร่างอันไร้วิญญาณของเด็กชายวัยสี่ขวบถูกนำมาบำเพ็ญกุศลที่วัดเกตตำบลสายทอง
อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองหลังนายปริวัติอนุสุวรรณอายุ ยี่สิบหก ปี
พร้อมเด็กชายวัยสี่ขวบกลับจากทำบุญและกำลังไปส่งที่บ้าน
โดยระหว่างทางที่ขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
บนถนนสายอยุธยาอ่างทองบริเวณหน้าบริษัทไทยเรยอนจำกัดมหาชน
เด็กชายวัยสี่ขวบได้เอื้อมมือมาดึงพวงมาลัยรถ
ทำให้รถยนต์เกิดเสียหลักจนส่ายไปส่ายมา
ก่อนที่จะเสยเข้ากับเกาะกลางถนน
จนไปชนกับเสาไฟฟ้าสองทางอย่างแรง
จนเด็กกระเด็นตกลงไปที่พื้นถนนอาการสาหัส
ก่อนที่พลเมืองดีจะโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยเหลือ

ฮึดตั้ม ไม่รู้เรื่องเลย มา
ผมก็กำลังมือกำลังขับแบบมือเดียวอะ
พึด โอ้โห
มือเดียวด้วยกำลังเท้ากำลังเท้าประตู
แล้วมันพึดผมก็หักกลับตุ้มเลยเสาไฟฟ้าเลย
ด้านในสุริยันเพาะปลูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

เขาเห็นรถยนต์คันดังกล่าวขับขี่มาด้วยความเร็ว

เสียหลักไปชนเกาะกลางถนนและเสาไฟฟ้าสองทาง
เด็กกระเด็นออกมาอาการสาหัส
เห็นสภาพเด็กแล้วน่าสงสารเป็นอย่างมาก
ทีมข่าวได้พูดคุยกับพ่อเลี้ยงของนางสาวทิติพรบอกว่า

ลูกสาวกับหลานได้ไปทำบุญกับแฟน

ลูกสาวต้องการจะกลับบ้านแต่ฝ่ายชายไม่ยอมขับรถมาส่ง
โดยพยายามขับรถวนไปวนมาจนทะเลาะมีปากเสียงกัน
ลูกสาวบอกว่าฝ่ายชายขับรถปาดไปมา
จนตัวเองหวัดกลัวและขับรถด้วยความเร็วสูง
แล้วจู่รถก็เกิดเสียหลักข้ามเกาะกลางถนนไปชนกับเสาไฟฟ้า
จนหลานกระเด็นออกมาที่ประตูรถเสียเลือดมากจนเสียชีวิต
ส่วนข่าวที่ออกไปว่าหลานชายดึงพวงมาลัย
เพราะลูกสาวยืนยันกับตัวเองว่าลูกไม่ได้ดึงพวงมาลัย
และไม่เข้าใจว่าทำไมฝ่ายชายถึงพูดแบบนั้น
ลูกสาวผมบอกตอนนี้ไปคุยกับลูกสาวได้ครับคนที่เจ็บอะ ลูกสาวผมพูดรู้เรื่องอยู่ครับ ไม่จริงครับ ไม่จริง คือที่ที่ที่ที่เกิดเหตุเขาขับมาเร็ว เร็วครับคือว่า

คือเขาปาดมาหลายเที่ยวแล้ว
ปาดหน้าคนนู้นคนนี้นะลูกผมบอกนะ

คันเกิดเหตุไม่สามารถเปิดดูได้

หลังเข้ารับการรักษาตัวจนอาการหายดีแล้ว
ทางตำรวจจะเรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียด
ถึงสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป